ศึกยอดมวยไทยรัฐย้ายเวลาใหม่มาไวกว่าเดิม

อย่าลืมย้ายเวลาเป็นทุกวันเสาร์
นาฬิกาเริ่ม ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
ศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน